กับกรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
พร้อมทั้งเปิดบ้านให้น้องชายเข้าไปตรวจสอบกันอีกครั้งว่า
กล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนมีจำนวนเท่าไหร่รายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปติดตามเรื่องนี้ทั้งหมด
ที่เกิดขึ้นภายในวันนี้จากรายงานครับ
ปีที่ผ่านมาห้องสอบสวนที่ใดมีมาตรฐานสูงมาก
ทั้งการดูแลก็ดีมีระบบติดแอร์ให้อย่างดี
แล้วก็ห้องก็ห้องนิรภัยทุกอย่างมันมันมันมันปลอดภัยมาตลอดนะ
ที่ชี้แจงต่อสื่อมวลชนผ่านไปยังสาธารณชน
ยืนยันอาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษมีความปลอดภัยสูง
แม้จะยอมรับว่าระบบบันทึกภาพกล้องวงจรปิด
อยู่ระหว่างว่าจ้างให้ผู้รับเหมาทำการปรับปรุง
ตั้งแต่เดือนเมษายนกำหนดแล้วเสร็จ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
พร้อมเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณชั้นจี
บันทึกภาพขณะที่เจ้าหน้าที่และพยาบาลโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เข้ามาช่วยเหลือกู้ชีพนายธวัชชัย
หลังจากนั้นแปดนาทีก็นำผู้ต้องหาลงมาด้านล่าง
เพื่อขึ้นรถไปยังโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ

ประตูทุกประตูของดีเอสไอปิดหมด
ถ้าใครจะผ่านจะขึ้นจะลงก็ต้องผ่านจากกล้องข้างล่าง

ส่วนภาพนาทีชีวิตในห้องควบคุมผู้ต้องค้าง

เริ่มจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคาร

อยู่ในนาทีวิกฤตของชีวิต
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่และพยาบาลเข้ามาในที่เกิดเหตุ

ก่อนเคลื่อนย้ายออกจากห้องควบคุมตัว

นั่นหมายถึงบุคคลภายนอกที่เข้ามาในอาคาร
มีเพียงทีมแพทย์จากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเท่านั้น
และใช้เวลาไม่นานมากนัก
ถ้าเกิดจะมีช่องทางอื่นเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ได้ว่ามีคนเข้าไปในนี้และจะเข้าไปได้ยังไงเพราะว่า ห้องเนี่ยมันต้องใช้บัตรแตะเข้าไป นะฮะฉะนั้นเองเนี่ยว่าคุณจะมาทางอื่นเนี่ยหนึ่งปกติมันไม่มีนะแต่ถ้าจะมีเนี่ยสมมติว่ามันมีทางห้องอื่นเนี่ยคุณจะเข้าห้องคุณก็ต้องใช้บัตรแตะ สามถ้าคุณจะเข้าไปในห้องที่ควบคุมอยู่คุณก็ต้องมีกุญแจไขมันมีระบบอยู่แล้ว อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษรวม สิบเอ็ด ชั้น
มีกล้องวงจรปิดรวม สี่สิบเก้า ตัว
ติดตั้งในทุกชั้นเพื่อบันทึกบุคคลเข้าออก

เพราะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน

จะทำให้เชื่อมั่นว่าไม่มีการแทรกแซงจากหน่วยงานใด

ผู้ต้องหาคดีปลอมแปลงเอกสารที่ดินกว่าหมื่นล้านบาท

ออกมาชี้แจงข้อที่จริงในวันนี้
และแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจน
ว่าเป็นการฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายเอง

ในขณะที่อยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงาน

จึงไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน